คุณผู้ชมคะเรายังต้องให้ความสำคัญวิกฤตน้ำท่วมในปีนี้เพราะว่าหลายพื้นที่หนักจริงๆ
เดี๋ยวเริ่มต้นกันที่อุบลราชธานีค่ะคือวันนี้ทีมข่าวของเราได้รับความอนุเคราะห์จากมูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
ให้เกาะติดภารกิจช่วยเหลือพระค่ะ ที่วัดเสนาวงศ์อำเภอวารินชำราบอุบลราชธานี
เพราะว่ามีพระได้รับความเดือดร้อนอยู่ท่ามกลางน้ำท่วมอย่างที่คุณผู้ชมเห็นภาพท่วมสูงด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะคือปกติแล้วเนี่ยฐานหลวงพ่อเนี่ยค่ะจะสูงสี่เมตรกว่า ครับ
แล้วตอนนี้น้ำท่วมถึงฐานแล้วอะค่ะ

คุณผู้ชมคะโอ้โหพระลูกวัดบอกว่าตอนนี้ต้องขนของไปอยู่ด้านบน
ไปอยู่บนสาราต่อโต๊ะขึ้นไปอีก

วัดถูกน้ำท่วมตั้งแต่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะคะ
กุฏิจมมิดนี่พระต้องอยู่แบบนี้ค่ะ

เอาเก้าอี้มาต่อคือขึ้นไปชั้นสองแล้วเอาเก้าอี้มาต่ออีกชั้นหนึ่ง
เพื่อทำเป็นที่นอนที่จำวัด
ญาติโยมจะมาแบบใส่บาทอะไรแบบนี้ก็ลำบาก

อืม คือก่อนหน้านี้ พระท่านต้องอยู่ในเรือ

เพราะว่าลำบากจริงไม่รู้จะอยู่ตรงไหน
ท่านก็เลยตัดสินใจเนี่ยเอาเก้าอี้มาต่อต่อกันแบบนี้นะคะ
เพื่อที่จะแบบพอที่จะนอนได้
เดี๋ยวลองฟังเสียงพระลูกวัดนะคะ
ยังไม่ได้นะกุฏิที่จำวัดอยู่ข้างล่างนู้น
แล้วหลวงพี่นอนยังไง นอนตรงนี้ ใช่ ใช่อยู่นี่อยู่สอง
รูป คือนอนกันตรงนี้ นอนกันตรงนี้อยู่สองรูปตรงนี้ ใช่นะ ตรงนี้รูปหนึ่ง

ตรงนี้ต้องได้เฝ้าไว้ใช่ไหมฮะ
ใช่ ทำไมถึงต้องไปเฝ้าไว้ เพื่อตัวนั้นคือ

ออกไปหมดแต่มีขโมยขโจรเข้ามา ใช่
ตำรวจอะไรมาตรวจบ้างไหม มีอยู่ เอ่อมีมีอยู่ครับ มามาแต่ช่วงกลางวัน

อยู่ยังไงฮะ ก็มีโยมเขามาถวายให้
เราต้องออกไปรับข้างนอก ใช่อยู่ตรงสะพาน ใช่ เราต้องออกไปรับข้างนอก เอาเรือแจวเนี่ยออก วันนี้คุณแท็กพระรันยูก็ลงพื้นที่ไปให้

ภัยน้ำท่วมด้วยนะคะ จุดที่เจ้าหน้า ครับ

คือจุดที่อยู่ติดกับลำน้ำมูลลำน้ำมูลน้อยอะนะคะ
ซึ่งมีหมู่บ้านที่ไปเจอโดย บังเอิญครับ
แล้วหมู่บ้านที่ไปเจอโดยบังเอิญน้ำท่วมสี่เมตรแล้วอะค่ะ
ไปไหนไม่ได้นะคะกู้ภัยก็ต้องช่วยกันแบบโอ้โห

นะครับผมตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วผมมาที่นี่
ก็อยากจะให้ชาวอุบลทุกคนนะครับผมสู้นะครับผม
ทางพี่มูลนิธิแล้วก็พี่นักข่าว
จะคอยช่วยเหลือกระจายข่าวให้ทั่วถึงครับผมยังไงก็สู้ครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านกุดคูณหนึ่งกุดคูณ
ในอำเภอเมืองอุบลราชธานีบอกว่าน้ำท่วมปีนี้

แล้วอนาคตก็ไม่รู้ว่าต้องท่วมไปอีกนานแค่ไหน

แล้วพอน้ำลดแล้วเนี่ยโอ้โหแล้วจะหาเงินที่ไหนมาซ่อมแซมบ้านเรือน

ใช่อยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยค่ะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเราได้พูดถึงเรื่องของความเดือดร้อน
ของชาวบ้านหมู่บ้านทัพไทยบ้านครูเดือบ้านท่าเสด็จ
ที่เรียกร้องร้องเรียนผ่านทีมข่าวของเรา
อะนะคะว่าตอนกลางคืนมีโจร พายเรือขโมยของคุณผู้ชมจำได้เนาะเราเคยเล่าเรื่อง ใช่
นี้ไปอะนะคะ ล่าสุดค่ะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ สั่งการให้พลตำรวจตรีพฤทธิพงศ์นุชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำสนับสนุนเรือ
และตำรวจน้ำนำกำลังตำรวจสพเมืองอุบลราชธานี

เพื่อความปลอดภัยแล้วก็จะตระเวนตรวจตรา
สร้างความอุ่นใจให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยค่ะ
เรา
บูรณาการร่วมกับทางตชดตำรวจน้ำทหารฝ่ายปกครองแล้วก็ตำรวจ
ปกติจะเน้นย้ำตรวจตั้งแต่สี่ทุ่มถึงตีสองนะครับ
แผนการตรวจก็จะคุยกันว่าจะสุ่มตรวจชุมชนไหน

ชาวบ้านแจ้งไปว่าเออมีเหตุตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ก็
ก็คือถ้าเร็วจริงก็ประสาน
เพราะว่าทางตำรวจน้ำเนี่ยเขาสแตนบายที่ตรงสะพาน ตลาดใหญ่อยู่แล้วครับ

เพราะชาวบ้านหลายคนเนี่ยเขาก็ไปอยู่ศูนย์อพยพ
หรือไปอยู่บ้านญาติพี่น้องที่อื่นไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นขโมยมาขโมยของ

แล้วเนี่ยแทนที่ตำรวจจะไปดูแลช่วยเหลือชาวบ้านที่เดือดร้อนจากน้ำท่วม
ต้องมาขับเรือตระเวนเพื่อจะคอยจับโจรไม่ให้โจรเนี่ยมาปล้นบ้านเขามาเอาของของเขาเนี่ย
โจรก็ใจร้ายเหลือเกินนะคะน้ำท่วมก็ลำบากเดือดร้อนกันจะแย่อยู่แล้วอะ
ก็ขนาดพระที่วัดที่คุณภูริพัฒน์ไปอะ หลวงพี่ยังบอกก็พระก็ต้องอยู่เฝ้าวัด

งั้นเดี๋ยวโจรขึ้นวัดเนี่ยฮะโอ้ยจับได้นี่ต้องเอาเอาให้หนักเลยนะพวกนี้นะ
ท่านผู้ชมครับกรสินเมื่อคืนนี้ พนังกั้นน้ำแม่น้ำชีขาดนะฮะ
ทีนี้น้ำก็ทะลักเข้าพื้นที่ของชาวบ้าน ในหมู่บ้าน
แล้วมากลางดึกด้วยโอ้โหนี่ฮะดูสิครับทะลักเข้าหมู่บ้าน
ไปนี่คือเก็บข้าวของกันไม่ทันเลยนะฮะ พื้นที่การเกษตรนี่โอ้โห

กลางดึกคืนที่ผ่านมานะครับ
ส่วนเช้าวันนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบความเสียหายต่างๆนะครับ
แล้วก็ไปช่วยเหลือชาวบ้านด้วย
ซึ่งน้ำก็ยังคงไหลเข้าพื้นที่อย่างต่อเนื่องนะฮะ
เพราะว่าพนังกั้นน้ำแม่น้ำชีเนี่ยมันขาดยาวกว่าห้าสิบเมตรนะครับ
ตอนนี้ก็ต้องเอาเครื่องจักรกลต่างเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเข้ามาซ่อมแซมพนังกั้นน้ำนะครับ
เบื้องต้นนะครับมีสามตำบลสิบเอ็ดหมู่บ้านที่ได้รับผลกระทบจากมวลน้ำที่ทะลักเข้ามานะครับ
บ้านเรือนได้รับความเสียหายไปหนึ่งพันกว่าหลัง
มีผู้เดือดร้อน สามพันเจ็ดร้อย คนพื้นที่การเกษตร สองหมื่น ไร่
ความยาวของจุดที่เป็นพนังกั้นแม่น้ำที่ขาดเนี่ยแล้วมีมวลน้ำทะลักเข้ามาเนี่ย
เจ้าหน้าที่คาดว่าจะส่งผลกระทบไปยังพื้นที่ใกล้เคียงด้วยคือตำบลธัญญาตำบลเจ้าท่าในอำเภอกำมะลาไสยนะฮะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมคะไปดูภาพที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ดูภาพมุมสูงแบบนี้จะเห็นเลยว่าโอ้โหหนักจริง
หลังคาเรือนถูกมวลน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าศักไหลท่วม สาม เดือนแล้วนะคะ
บางจุดน้ำลึกสองเมตรกว่าชาวบ้านลำบากจริง
ชาวบ้านบางส่วนยอมรับว่าจุดที่ตัวเองอาศัยเป็นพื้นที่นอกคันกั้นน้ำ
น้ำท่วมเป็นประจำทุกปีแต่ปีนี้มันนานกว่าปีอื่นอื่น
ชาวบ้านบางส่วนก็ต้องไปอยู่บ้านญาติไปอยู่บ้านใครที่พอจะอาศัยอยู่ได้
ก็เลยอยากจะให้กรมชลประธานทบทวนเรื่องของการระบายน้ำลงท้ายเขื่อน
หาแนวทางช่วยเหลือแก้ไขปัญหาในระยะยาวให้ด้วยค่ะ

เมื่อวานก็มีข่าวเรื่องภูเก็ตใช่ไหม ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเวลาน้ำท่วมจะพื้นที่ไหนก็แล้วแต่ที่เขาเตือนกันก็คือเรื่องของรถนะฮะ
รถที่ผ่านเข้ามาตรงเส้นทางน้ำเนี่ยฮะไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะฮะ
ท่วมภูเก็ตเมื่อวานนะฮะ เจ้าหน้าที่บอกล้มจริงๆนะไม่ได้สร้างคอนเทนต์ คลื่นมันตีเข้ามา ที่เรือยางตรงนี้ฮะ เจ้าหน้าที่อยู่จุดริมถนนที่น้ำท่วมสูงนะครับ อืม
เพื่อรอช่วยเหลือชาวบ้านบนเรือยางตรงนี้นะฮะ
แล้วรถกระบะคันนี้นะก็เลยเสียหลักตกลงมาเลย
แต่ทางพี่เขาไม่ได้ติดใจอะไรนะ

เออผ่านเส้นทางน้ำเนี่ยมีคนอยู่เนี่ยมี
บ้านเรือนประชาชนเนี่ยลองเบาหน่อยก็แล้วกัน

ขับลุยเข้าไปอย่างนี้เนอะ อาจจะเห็นว่าเป็นกระบะ

เขาอาจจะกลัวว่าถ้ามาช้าแล้วรถจะเครื่องดับ